มีเรื่องร้องเรียนตำรวจเกิดขึ้นนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นภรรยาของผู้ต้องหาในคดีเสพกัญชา
ออกมาร้องเรียนบอกว่าสามีเธอเนี่ยถูกจับข้อหากัญชา

สาเหตุที่สามีเธอเสียชีวิตเนี่ยต้องเป็นเพราะตำรวจแน่

เรื่องนี้หลายคนก็ให้ความสนใจกันเยอะเหมือนกันนะคะ
นางสาวประพาพรพวนจิตวัยยี่สิบเจ็ดปี
เข้าแจ้งความต่อตำรวจภูทรพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
โดยเธอบอกว่านายนรพลศิลปสิทธิ์วัย

ถูกตำรวจชุดสืบสวนจับกลุ่มในข้อหาเสพกัญชา

แล้วอยู่สามีก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
แล้วเสียชีวิตช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้เลย
เชื่อเลยว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุแน่
สามีต้องถูกซ้อมจนช้ำในตายแน่
เพราะปกติแล้วสามีเธอเป็นคนแข็งแรง
ไม่ใช่สภาพที่เหนื่อยคือเขาหอบจนเขาพูดไม่ทันเหมือนหายใจเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่พี่ติดใจ ใช่ค่ะ แล้วก่อนหน้าที่ตำรวจจะจับ เขาก็ยังทำ เขาก็ยัง ทำเล้าไก่ ซึ่งเป็น ไปไม่ได้ เลยว่า กำลังสร้าง เล้าเป็ด ใช่จะเลี้ยงเป็ด ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะป่วยแล้ว เสียชีวิต ใช่ค่ะ เขา ปกติ เขาคุย กับหนูกินข้าวกันไม่มีค่ะ แข็งแรงมากพาแม่ หาหมอตลอด
ก่อนจะไปทำเล้าไก่ก่อนตำรวจจะเข้าไปจับเขา
ปกติ ไม่เจ็บไม่ป่วยค่ะ
ทางตำรวจภูทรพนานิคมก็บอกนะคะว่า
เบื้องต้นเนี่ยส่งศพนายนรพลไปผ่าชนะสูตร

ระหว่างนี้ก็เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่แล้วก็สอบสวนตำรวจชุดจับกลุ่มแล้ว
ขอให้ญาติสบายใจนะคะเพราะว่าผู้บังคับบัญชากำชับให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมแล้วค่ะ